รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเลือกใช้วิธีการไกล่เกลี่ยนะคะ
สำหรับปัญหาความขัดแย้งที่เกิดขึ้นภายในมหาวิทยาลัยอัตสัมชัน

ก็จะใช้พระราชบัญญัติสถาบันอุดมศึกษามาตรา
แปดสิบหก ค่ะ พลเอกดาพงษ์รัตนสุวรรณรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ
เปิดเผยว่าหลังคณะกรรมการการอุดมศึกษาหรือกกอมีมติสองแนวทาง
ให้รัฐมนตรีตัดสินใจในการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นภายในมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญ
คือ หนึ่ง ดำเนินการไกล่เกลี่ยตามวิธีการที่ได้ดำเนินการอยู่แล้ว
และ สอง นำมาตรา แปดสิบหก วงเล็บ สี่ และวรรคสอง แห่งพระราชบัญญัติสถาบันอุดมศึกษาเอกชน ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก มาใช้บังคับ
ตัดสินใจเลือกใช้แนวทางแรกก่อนนะคะ
โดยจะเรียกสภามหาวิทยาลัยของทั้งสองฝ่ายมาประชุมร่วมกันที่กระทรวงศึกษาธิการในวันพรุ่งนี้
เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีโดยจะให้เวลาทั้งสองฝ่ายในการไกล่เกลี่ยกันค่ะ
ประเด็นของอาจารย์ตอนนี้คือว่าสภามหาวิทยาลัย ไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้
ถ้าสามารถปฏิบัติหน้าที่ได้และเป็นที่ยอมรับเนี่ยปัญหาทุกอย่างมันอยู่ที่อำนาจของสภาทั้งนั้น
ไม่ว่าจะเป็นการตรวจสอบความทุจริตการดำเนินการอะไรก็ตามอยู่ในอำนาจเขา
แต่ทุกวันนี้สภาเนี่ยไม่สามารถทำหน้าที่ได้เพราะว่าไม่เชื่อใจซึ่งกันและกันในสองฝ่าย
พอฝ่ายหนึ่งจะตั้งกรรมการสอบฝ่ายนี้ก็ไม่เชื่อมั่นว่าเขาจะ ไม่ลำเอียง
แต่หากไม่สามารถไกล่เกลี่ยกันได้จริงๆนะคะพลเอกดาพงศ์บอกว่า
จำเป็นต้องใช้มาตรา แปดสิบหก เนื่องจากไม่อยากปล่อยไปจนเกิดผลเสีย
โดยจะจัดตั้งคณะกรรมการขึ้นมาดูแลเบื้องต้นได้เตรียมการไว้แล้ว

แต่กรรมการที่แต่งตั้งจะต้องเป็นคนที่ทั้งสองฝ่ายยอมรับได้
เพราะไม่อยากให้มีปัญหาเมื่อไปบริหารงาน
และจะใช้เวลาในการเข้าควบคุมและจัดระเบียบ
ไม่เกินสามเดือนก่อนจะคืนอำนาจให้กับมหาวิทยาลัย
คุณผู้ชมสามารถติดตามรายละเอียดการชี้แจงของรัฐมนตรี
ว่าการกระทรวงศึกษาธิการทั้งหมดผ่านทางแอปพลิเคชันใหม่ไทยรัฐได้นะคะ